มีความคืบหน้าแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งได้ประกาศตามหาแม่นะครับคุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบสองปีนะครับ
แล้วแจ้งความคนหายไว้ที่สพเมืองปฐุมธานีด้วย
โดยเธอบอกว่า ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตามหาแม่ให้หน่อย
หายตัวออกจากบ้านไปไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
บอกว่าแม่หายไปพร้อมกับรถยนต์บอกที่บ้านว่าจะไปเที่ยวชนบุรี
แล้วก็ขาดการติดต่อไปเลยนี่ฮะคุณแม่ของคนที่ประกาศตามหานะครับ
บอกว่าแม่ชื่อดวงกมลอ่อนยิ้มอ่องยิ้มนะครับอายุห้าสิบสองปีสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตร
ชื่อเล่นชื่อแก้ว รูปร่างก็ลักษณะ แบบที่เขาลงรูปเอาไว้นะครับ
หายออกจากบ้านไปในพื้นที่ตำบลบางเดืออำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ตั้งแต่เมื่อสามสิงหาคม แล้วก็ประกาศคนหายแจ้งความเอาไว้เมื่อสิบสิงหาคม
บอกว่าแม่บอกว่าจะไปเที่ยวชนบุรีแล้วติดต่อไม่ได้นะครับ
ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีได้ติดตามไปที่บ้านแม่
ของผู้ชายต้องสงสัยคนหนึ่งที่รู้ว่าคบหากับผู้ที่ถูกแจ้งความหายตัวไว้
ผู้ชายคนนี้ครับ ชื่อว่านายนรงศักดิ์ศรีคตหรือว่าในตายอายุสามสิบสองปี
เป็นเพื่อนชายคนสนิทรุ่นน้องนะครับตามไปที่บ้านแม่ของนายนรงศักดิ์ที่พิศนุโลก
แล้วนำตัวมาสอบปากคำหลังจากได้เบาะแสว่าคบหาอยู่กับนางดวงกมลที่หายตัวไป
คือตำรวจบอกว่าพอในตายเห็นตำรวจไปหาที่บ้านเนี่ยทำเป็นแบบใจดีสู้เสือนะ ค่ะ
เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าอ๋อผมก็รู้จักกับนางดวงกมลจริงนะครับ
แต่ว่ารู้จักผิวเผินไม่เจอกันมานานแล้วตำรวจบอกไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวไปคุยกันหน่อย
ก็เมื่อคืนก็คุยกันอยู่หกชั่วโมงฮะสุดท้ายแล้วเจอสอบไปสอบมาเค้นไปเค้นมา
กดดันครับ ยอมรับสารภาพว่าลงมือฆ่านางดวงกมลเขาตายแล้ว
ชกเขานะฮะเข้าที่แถวหน้าอกแล้วก็คอนะครับจนเขาตายแล้วไม่รู้จะทำยังไง
เลยเอาศพไปทิ้งที่กาญจนบุรี แล้ววันนี้ครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจปฐุมธานีก็ประสานกับตำรวจกาญจนบุรีนำตัวในตายไปชี้จุด
ไหนดูซิบอกว่าทำร้ายเขาแล้วตายแล้วเอาศพมาทิ้งเนี่ยตรงไหน
ก็ไปค้นหาศพในพื้นที่ไร่อ้อยที่หมู่เจ็ดตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
อยู่ริมถนนสายหนองบัวหนองย่านะครับ ห่างจากซุ้มประตูทางเข้าวัดเมตตาธรรมหนึ่งกิโลเมตร
แล้วพบศพจริงนะครับ นางดวงกมลเนี่ยถูกฆ่าเสียชีวิตเป็นศพอยู่ในดงป่าอ้อยสูงสามเมตร ค่ะ
สภาพศพนี่คือมีร่องรอยการถูกสัตว์กัดแทะแล้วก็เน่าเปื่อยนะฮะโครงกระดูกเนี่ยกระจายออกเป็นสามจุดอะ
จุดแรกนี่เป็นศีรษะนะครับถัดไปสี่เมตรเป็นลำตัวห่างไปอีกสิบเมตรเป็นช่วงล่าง
ตั้งแต่สะโพกลงไปถึงเท้า คือสัตว์แถวนั้นคงจะกัดแทะแล้วก็ลากไป
คือสภาพศพในสภาพเปลือยนะฮะแล้วก็มีกางเกงยีนกับเสื้อชั้นในเสื้อลายดอกอยู่ในจุดเกิดเหตุที่ตกอยู่นะครับ
อยู่ที่คอครับ ทั้ง ครับ ซ้ายขวา ทั้งหมดเลยแล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ย ปากกิเลนแล้ว พาเคยพาผู้หญิงเข้ามาไหม แล้วมาเจอข้างนอกตลอดเลย บ้านมันอยู่ปากกิเลนครับ ไม่เคยครับ ก็เจอกันที่หน้างานครับเพิ่งจะเจอกันเนี่ยครับ เจอกันที่สองหนแล้วก็หนนี้ก็พามาที่นี่ครับ ทำไมนึกถึงถึงมามา ทำไมนึกถึงพามา เลยครับ ก็ จะไปเที่ยวน้ำตกอะครับ อ่าพอดีมีป้าเปียกไปเขาจ้าคุณพ่อแม่ผมผม อืม
ทีนี้ค่ะในตายก็รับสารภาพนะคะว่าก่อนเกิดเหตุนัดเจอกัน

แต่ระหว่างทางนางดวงกมล

เพราะว่าตัวในตายเนี่ยยืมเงินของตัวนางดวงกมลไป
แล้วก็นางดวงกมลทวงเงินแล้วก็มีการด่าทอ
ก็เลยโกรธในตายบอกในตายโกรธมาก
ชกจนหมดสตินะคะแล้วก็ค่อยเอาศพไปทิ้ง
จากนั้นเนี่ยก็นำรถของนางดวงกมลไปจำนำที่นครปฐม
โทรศัพท์ไปทิ้งน้ำที่คลองชลประธาน
ส่วนทองของผู้ตายก็เอาไปขายที่ร้านทอง

อ้างว่าเขาทวงเงินแล้วก็มาด่าบุพการี
ทีนี้ค่ะทางลูกของผู้ตายนะคะ
นายยุธยาสุนนชัยอายุยี่สิบสามปี
นางสาวปาลิธินีวนเวียนอายุสามสิบปี

พอลูกทั้งสองคนเห็นสภาพศพแม่เนี่ยนะคะโอ้โห
ร้องไห้แบบน่าสงสารมาก
ก็ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่ากางเกงยีนตัวนี้
เสื้อตัวนี้เป็นของแม่จริง
ก็คือยืนยันว่าศพนี้คือศพของนางดวงกมลนะคะ
พลตำรวจรีสุวิทย์ชาวสีทอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรี
ได้รับมอบตัวของผู้ต้องหาไปดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา

ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ขยายผลนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่าสิ่งของอื่นที่คนร้ายเอาไปขายต่อ
หรือว่าเอาไปจำนำอะนะคะแล้วก็จะสอบปากคำ
ผู้ต้องหาอย่างละเอียดเพิ่มเติมอาจจะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มด้วย
คือมาเห็นสภาพศพของแม่ตัวเองแบบนี้ใครก็ทำใจไม่ได้นะฮะ